แต่ว่าในสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้เนี่ยนะคะ ก็หลายๆคนได้รับผลกระทบจากเรื่องของการทำงานค้าขายร้านต้องปิดบ้างเปิดบ้างอะไรแบบนี้คุณผู้ชม แต่ว่าก็จะมีบางคนที่เขาพลิกวิกฤตตรงนี้ให้เป็นโอกาสในการปรับตัวหรือว่าหาจุดเด่นหาไอเดียในการทำมาค้าขาย เหมือนคนคนนี้เลยค่ะ เขาครับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยการหาจุดเด่นหาจุดขายให้กับตัวเองจนสามารถสร้างรายได้ได้ดีเลยจ้า
ทุกคนตามมาขี่รถตามไปหน่อยนะกว่าจะหาเจอต้อง ขับรถไปเฮ้ย
นี่สามแยกไฟแดงตัดใหม่
หนองบัวสาลานะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา

คุณไปถึงแล้วคุณจะพบกับสไปเดอร์แมน

เดี๋ยวผมไม่เคยเจอสไปเดอร์แมนเวอร์ชันนี้มาก่อน
ก็นี่ไงครั้งแรกดิฉันจะพาคุณไปดู
สไปเดอร์แมนข้าวโพด
โชว์หน้าโชว์ตาให้ดูหน่อยนะคะ
พี่คนนี้ชื่อว่าคุณสุภกรคงสุภานันท์
หรือว่าพี่ดวงอายุสามสิบหกปี
เขาเป็นพ่อค้าขายน้ำข้าวโพดค่ะคุณ
แต่เขามีไอเดียในการแต่งกายด้วยชุดคอสเพลย์
เป็นซุปเปอร์ฮีโร่ไปเร่ขายน้ำข้าวโพด

ไม่เคยเห็นเนาะไม่เคยเห็นใครขายน้ำข้าวโพด
พร้อมกับใส่ชุดซุปเปอร์ฮีโร่แบบนี้
ปกติก็จะมีขายพวงมาลัยล่ะที่เราเคยเห็นกันนะคะ
จากการสอบถามทีมข่าวของเราไปถามก็เลยทราบมาว่า
ก่อนหน้านี้พี่ดวงเคยทำมาแล้วหลากหลายอาชีพเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทำสวนยางพ่อค้าข้าวโพดต้มอะไรแบบนี้
แต่ทุกอาชีพที่ทำมามันหยุดชะงักไป
เนื่องจากพิษเศรษฐกิจแล้วก็โควิด สิบเก้า
ล่าสุดอาชีพพ่อค้าขายน้ำข้าวโพดแบรนด์น้ำข้าวโพดสุภกร
เป็นน้ำข้าวโพดสูตรเด็ดแสนอร่อยของคุณพี่เขาเอง
ทั้งนี้พี่ดวงเล่าให้ฟังว่าตอนแรกที่ออกมาขายน้ำข้าวโพดกลางสี่แยกไฟแดง

เนื่องจากว่าขายตั้งแต่เช้ายันเย็น
ได้เงินแค่วันละสามร้อยบาท
เหนื่อยก็เหนื่อยนะร้อนก็ร้อนนะ

คิดดูสิว่าเราจะสร้างจุดเด่นจุดขายยังไง
เนื่องจากว่าต้องการแบบใส่เพื่อป้องกันแสงแดดด้วย
เพราะว่ากลางวันมันร้อนจัดมาก
ปรากฏว่าผลตอบรับดีมากขึ้นค่ะคุณ
ลูกค้าชื่นชอบบอกว่าโอ๊ยชุดเท่ดี
โดยเฉพาะเด็กก็จะโบกมือทักทาย
แล้วก็ขอถ่ายรูปกันเป็นประจำ
ก็เลยกลายเป็นการแบบว่าสร้างกระแส
สร้างจุดขายแล้วสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นให้กับตัวเอง

กลายเป็นวันละ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน บาทเถอะ
คุณเยอะนะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวแบบนี้
แล้วราคาของน้ำข้าวโพดที่พี่เขาขาย

ใครผ่านไปผ่านมาแถวสามแยกไฟแดง
ตัดใหม่น้องบัวสาลาจังหวัดนครราชศรีมา
แวะอุดหนุนพี่เขาได้นะคะขวดละยี่สิบบาท
นะแล้วน้ำข้าวโพดมันมีประโยชน์ไงคุณใช่ไหม
ดื่มแล้วแบบสดชื่นชื่นใจคลายร้อนได้
ไปเจอกับสไปเดอร์แมน โอ้ยดีจัง ข้าวโพด